คุณผู้ชมค่ะพ่อค้าแม่ค้าที่ขายทุเรียนอยู่ริมถนนเลี่ยงเมืองโคราชขอนแก่น
ออกมาขอความเห็นใจค่ะคุณภาคภูมิ
หลังจากที่มีสื่อนำเสนอข่าวไปว่ามีคนขับรถผ่านแล้วเห็นร้านขายทุเรียนเต็มเลย
แล้วหน้าร้านติดป้ายว่าทุเรียนแปดสิบบาท
เขาก็แวะซื้อคิดว่าทุเรียนกิโลกรัมละแปดสิบบาท

แต่พอไปซื้อจริงพ่อค้าแม่ค้ากลับขายในราคากิโลกรัมเนี่ย
ประมาณสักร้อยยี่สิบถึงร้อยแปดสิบ

แล้วพ่อค้าแม่ค้าเขาบอกว่าอ๋อที่แปะป้ายเอาไว้ว่าทุเรียนแปดสิบบาทเป็นชื่อร้าน

ทีนี้พอมีข่าวนำเสนอไปแบบนี้
พาณิชย์จังหวัดนครราชศรีมาก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบตั้งแต่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา
แล้วก็มีหลายร้านที่ติดตั้งป้ายกับราคาที่ขายจริง

วันนั้นไปตรวจเนี่ยตรวจยันกิโลเลยอะ
ชั่งกิโลเลยว่าน้ำหนักเนี่ยเป๊ะหรือเปล่าเนี่ย
แล้วปรับไปเนี่ยสิบแปดรายนะ
ก็คือราคาไม่ถูกต้องตามป้ายที่บอกไว้มีถึงสิบแปดร้านนะคะ
ปรับไปร้านละประมาณสองร้อยบาทได้
แต่ทีนี้ค่ะพอเป็นข่าวก็จบไป
พ่อค้าแม่ค้าเลยบอกว่า คนไม่ค่อยกล้ามาซื้อเลยตั้งแต่เป็นข่าว
ลูกค้าน้อยลงเยอะขอความเห็นใจหน่อยได้ไหม
วันนี้ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปนะคะเส้นเดิมเลยค่ะ
ทุเรียนริมถนนเลี่ยงเมืองนครราชศรีมาขอนแก่นนะคะ
หลายร้านก็ยังติดป้ายเหมือนเดิมนะคุณภาคภูมิ
นี่ไงนี่ไงเห็นไหม แต่แต่เขาก็ติดเป็นราคา แปดสิบบาทเห็นไหมคะ
ตัวเลขแปดสิบไปเลยใช่ไหม เดี๋ยวเขาจะชี้แจง

ว่าพอมีข่าวเนี่ยลูกค้าหายไปครึ่งหนึ่งเลย
เดิมเคยขายได้วันละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย กิโลกรัม
ตอนนี้ขายได้ไม่ถึงสองร้อยกิโลกรัมนะคะต่อวันนะคะ
ส่วนป้ายที่ติดว่าแปดสิบบาทแม่ค้าเขาบอกว่า
เป็นราคาของทุเรียนจริง
แต่เป็นราคาของทุเรียนชะนีไม่ใช่หมอนทอง
คนละพันกันแปดสิบอะมี
เขาไม่ได้โกงราคาถ้าซื้อชะนีกิโลกรัมละ
ก็มีขายตามป้ายราคาที่ติดบอกกันแหละ

ก็จะราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทขึ้นไปแล้วแต่ขนาด

ก็เลยอยากจะขอชี้แจงผ่านสื่อหน่อย

ทำให้เราขายได้น้อยลงอะเนาะ ลูกค้าหายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะรายได้
มันก็หายไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างนี้ทุเรียนที่เราสั่งมาเนี่ยเราต้องลดปริมาณก่อนหรือ

ยังไงก็ต้องลดอยู่แล้วเพราะว่าเป็นกระแส
ไม่ถึงว่าเป็นกระแสถึงว่าคนก็ต้องซื้อเราน้อยลงใช่ไหมคะ
เรามาแล้วมันก็ถ้าขายไม่ทันอย่างนี้
มันก็ขาดทุนใช่ไหมคะก็ต้องลดลงมาหน่อย
ลูกค้าก็จอดน้อยลงค่ะ
แต่ว่าเราขายเราก็บอกลูกค้าตรงว่าชะนีแปดสิบหมอนทองร้อยยี่ค่ะ
พอลูกค้าลงมาถามเราก็บอกราคาตรง
แต่ร้านอื่นหนูไม่รู้นะยังไงแต่ร้านหนูแบบนี้ค่ะ
เห็นเห็นส่วนใหญ่ก็ตอนนี้ก็คือใส่แปดสิบกันหมดทุกคนเลยมัน
ใช่ค่ะเป็นทุกร้านค่ะก็จะประมาณนี้ทุกร้านเลยพี่
มันก็ วิธีเรียกลูกค้าเนาะแต่เราก็มีจริงๆแปดสิบอะ แต่มันเป็นชะนี
พ่อค้าแม่ค้าก็เลยบอกว่าขอความเห็นใจหน่อยแปดสิบก็มีจริงเป็นทุเรียนพันธนี
แม่ค้าก็บอกว่าเป็นวิธีเรียกลูกค้าใช่ไหมก็เรียกว่ากลยุทธ์การขายใช่ไหม
แต่ถ้าเอาให้มันชัดเจนไปก็อาจจะเขียนเพิ่มก็ได้ใช่ไหม
ใช่ก็แยกให้เห็นชัดเลยชะนีกิโลละแปดสิบ ชะนีแปดสิบ หมอนทองร้อยกว่าอะไรก็ว่าไป
แต่ว่าเขาเห็นว่าเขียนว่าทุเรียนแปดสิบพอจอดรถลงไปซื้อแล้วมันไม่ใช่อย่างนี้นะ